คุณผู้ชมคะข่าวต่อไปนี้ต้องใช้คำว่ากางเกงในเมียค่าใครก็ห้ามแตะนะคะ
ของมีค่าใช่ไหม ของมีค่าจริงคือมีผู้ชายคนนึงค่ะเขาขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วก็ก็ไม่รู้ว่าเล็งมาก่อนแล้วหรือว่าเพิ่งจะเห็นนะตอนนั้น
แต่มันมีกางเกงในตากอยู่หลังห้องอะค่ะก็ล้วงมือเข้าไปจะหยิบ
ปรากฏว่าสามีของเจ้าของกางเกงในเนี่ยเดินมาเจอพอดี
โอ้โหวางมวยกันเลยคุณผู้ชมเขาก็ถามเลยว่ามาทำอะไรทำแบบนี้ได้ยังไง
คนร้ายก็รีบอ้างบอกอ๋อโทษทีนึกว่าห้องเพื่อน
ไม่ทันแล้วนะคะทั้งหมัดทั้งศอกประเคนไปหมดเลยค่ะ
ตำรวจโรงพักบางประกงจังหวัดฉะเชิงเซาได้รับแจ้งมาว่า
ก็รีบประสานสายตรวจรถจักรยานยนต์ไปที่เกิดเหตุค่ะ
ที่เกิดเหตุเป็นหอพักห้าชั้นเจอนายกรวิทย์วรสารสุทธิคุณ
วัยยี่สิบแปดปีซึ่งเป็นผู้เสียหายคนนี้
ยืนรออยู่ก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น
นายกรวิทย์เล่าให้ฟังว่าเขาทะเลาวิวาสกับคนร้าย
พยายามขโมยกางเกงในภรรยาของเขาที่ตากไว้หลังห้อง
คือก่อนเกิดเหตุนายกรวิทย์บอกว่าได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ขี่มาจอดบริเวณทางเข้าหอพัก
ก็กลัวว่าจะเป็นขโมยและกลัวรถหายก็เลย
ขอเดินลงไปดูรถตัวเองที่จอดเอาไว้หน่อยก็แล้วกัน
ก็เห็นคนร้ายค่ะเป็นผู้ชายสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร
จุดเด่นก็คือหัวเถิกคือผมน้อยหน่อยนะคะด้านหน้าตรงหน้าผาก
มีเสื้อคลุมทับอายุประมาณสักสามสิบปีเดินมาที่หลังห้องของเขา
เอื้อมมือมาล้วงเข้าไปในลูกกรงซึ่งมีตะข่ายปิดอยู่
แล้วก็ดึงกางเกงในของภรรยานายกรวิทย์ที่ตากเอาไว้ออกมา
มันเห็นคาตาเลยค่ะแล้วก็จำได้ว่านั่นคือห้องฉัน
และนั่นคือกางเกงในเมียฉันนายกรวิทย์ก็เลยรีบวิ่งเข้าไป
บอกทำอะไรอะ คนร้ายก็ตกใจรีบอ้างเลยบอกว่าอ๋อนึกว่าห้องเพื่อน
แต่ก็ไม่วายนะคะก็มีปากเสียงกันแล้วก็ชกต่อยกัน
นายกรวิทย์เนี่ยต่อยไปด้วยปากก็ตะโกนบอกให้คนที่พักอาศัยอยู่เนี่ย
ขึ้นมาช่วยหน่อยคนร้ายได้ยินแบบนั้นก็เลยรีบขี่มอเตอร์ไซค
หลบหนีไปนะคะแต่ดันทำมือถือตกเอาไว้จ้า

ทีนี้นายกรวิทย์เขาบอกว่าคนร้ายคนนี้
มาเปิดห้องที่โรงแรมด้านหลังเอาไว้

และประเด็นสำคัญคือกางเกงในภรรยาเขาเนี่ย
เคยโดนขโมยไปแล้วครั้งหนึ่งไง

จะเจอค่าหนังคาเขาแบบนี้
ประเคนหมัดประเคนเข่าใส่ไปเลยจ้า